ช่วงท้ายแบบนี้มีเรื่องราวดีมานำเสนอมาฝากแฟนตลอดข่าวของเรา
กับการรวบรวมเหล่าบรรดาสัตว์น่ารักที่เขาตั้งแถวเลยนะตั้งแถวมา
ตั้งแถวมาเพื่อให้โชคให้ลาบครับ
ในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้เราก็มีเรื่องราวดีมาฝากแฟนตลอดข่าวกันทุกคน
เรารวบรวมเหล่าสัตว์น่ารักที่เข้าแถวกันมาให้แนวทางในการเสี่ยงโชคว่าแต่
แต่ละตัวจะให้แนวทางไปทิศทางไหนมาชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่นกแก้วแสนรู้ตัวนี้ที่มาบอกใบ้ตัวเลขให้เราฟัง
มีอะไรบ้างไปฟังกันเลยครับ
บอกอะไร อะไรบอกให้ลูก แปด แปดอะไรอีก อีกทีนึงแปดอะไร แปด แปดอะไร หก

คุณผู้ชมได้ยินเหมือนกันหรือเปล่า
มีใครได้ยินต่างจากนี้บ้าง
ซึ่งคลิปนี้ผู้ใช้ติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่า
ลุงใหญ่ตัวเต็งได้โพสต์ไว้
เป็นภาพที่เจ้าของนกแก้วแสนรู้ตัวนี้
กำลังถามว่าเลขออกอะไร
ซึ่งถามครั้งแรกก็ได้เลขแปดมา

งานนี้เลยได้เลขแปดหกกันไป
ใครได้ยินแบบไหนก็บอกกันได้นะ
นกแก้วไปต่อด้วยเจ้านกขุนทอง
ซึ่งเป็นเรื่องราวจากลุงใหญ่ตัวเต็งเหมือนเดิม
นกขุนทองจะบอกใบ้เลขอะไรไปฟังกันจ้า

มีอีกเปล่า ศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ห้าสี่
โอ้โห พูดชัดมาก
งานนี้ชาวเน็ตต่างเข้ามาฟัง
และเข้ามาส่องคอมเมนต์กันอย่างมากมาย
สงสัยเหล่านกที่บ้านลุงใหญ่จะชอบเลขแปดเป็นพิเศษ
ถึงพูดเลขแปดออกมาบ่อยมาก
อุ้ยผมไม่ได้ชี้นำนะ
แค่รู้สึกว่าน้องพูดเลขนี้บ่อยมากเท่านั้นเองแหละครับ
สัตว์ใบ้ตัวเลขสาขานกยังไม่จบ
แต่ขอย้ายสำนักไปที่สำนักเจ้าพ่อฟ้าเขียว
มาแพ็คคู่แบบนี้ของดีรออยู่แน่นอนจ้ะ

มาแล้วค่ะพ่อ แม่พี่ น้อง งวด นี้จับสอง ตัวเหมือนเดิมถ้า โชคดีงวด นี้ได้ เลขเด็ด

จับเลขได้หนึ่งสามหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นเจ้าพ่อฟ้านะคะ จับรางวัลเดินมาแล้วนะคะ
หนึ่งนะคะ มีหนึ่งแล้วก็หกนะคะหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ
เต็มตาเลยไหมคุณผู้ชม

เขาแพ็คคู่กันมาจัดเต็มกันคนละสองตัวเลข
อย่างที่เห็นใครเป็นแฟนคลับใครก็เลือกเอานะจ๊ะ

กับสำนักนี้เป็นสาขากระต่ายเป็นสำนักเจ้าประจำ
ที่รายการเราแวะไปอย่างสม่ำเสมอ
กับจานก๊วยกิงโกะครับ
และในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
จานก๊วยก็ออกมาใช้ฟันหน้าเฉาะ
ตัวเลขออกมาให้เหล่าลูกศิษย์ได้ดูกัน
และเลขที่จานแกเฉาะออกมาก็คือสอง ห้าและศูนย์ครับ
เอาเป็นว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งแต่ใจพุ่งไปที่รางวัลที่หนึ่งแล้วล่ะครับ
โอ้โหแต่ละตัว
ให้มาเนี่ยมันช่างเยอะจริงไม่หวาดไม่ไหวแล้ว
โอ้เดี๋ยวกลับไปหาตัวที่บ้านด้วย